คุณผู้ชมคะพูดถึงอุบัติเหตุมาต่อเนื่อง
ก็จะต้องมีการสรุปเรื่องตัวเลขของผู้เสียชีวิต
จำนวนอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บ
เพราะว่าที่เราเรียกกันติดปากว่า เจ็ด วันอันตราย เจ็ด วันอันตราย
นับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกสอง
มาจนถึงวันที่สองมกราคมปีหกสาม
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยนะคะตัวเลขเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตลดลงจากปีที่ผ่านมาก็ตาม
นี่ค่ะเป็นการสรุปทั้งเจ็ดวันนะคะ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

ก็สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนน
ช่วงเจ็ดวันของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจ
รักษาวินัยจราจรเกิดอุบัติเหตุ
รวมทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตสามร้อยเจ็ดสิบสามศพ
ถือว่าลดลงจากปีที่ผ่านมานะคะ
ที่มีผู้เสียชีวิตสี่ร้อยหกสิบสามศพ
และผู้บาดเจ็บเนี่ย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย

ก็มีตราดพยาวแม่ฮ่องสอนยะลาลำพูนแล้วก็สตูนค่ะ
ส่วนจังหวัดที่มีจำนวนอุบัติเหตุ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุด

จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุด

สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
มันก็เหมือนเดิมทุกปีค่ะเรื่องของการดื่มแล้วขับ

ประจำวันที่สองมกราคมคือวันสุดท้ายของการรณรงค์นะคะ
เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง

และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายนิพนธ์บุญญามณีบอกว่า
จากนี้ทุกจังหวัดก็จะต้องถอดบทเรียน
จะต้องวิเคราะห์เรื่องข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนน
เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุในเชิงลึก
เพื่อที่จะนำข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ค่ะ
มาปรับปรุงมาทำเป็นแผนรับมือในเทศกาลต่อไป
เพราะว่าหลังจากปีใหม่แล้วเทศกาลต่อไปก็คือสงกรานนะคะ

ส่วนทางด้านนายสุริยันหงวิไลโคศกศาลยุติธรรม
ก็เปิดเผยตัวเลขสรุปยอดรวมปริมาณคดีความผิด
ตามพรบจราจรทางบกที่เข้าสู่การพิจารณาพิพากษา
ของสารชั้นต้นทั่วประเทศในช่วงเจ็ดวันอันตราย

มีจำนวนคดีที่ขึ้นสู่การพิจารณาเนี่ย
รวมแล้ว สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คดีค่ะ
ซึ่งพิพากษาเสร็จทั้งสิ้นเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก คดีนะคะ
สำหรับข้อหาที่มีการกระทำความผิดสูงที่สุด สาม อันดับแรก
ก็คือขับรถขณะเมาสุราอันนี้เยอะนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีมากกว่า สองหมื่นสามพัน คน
รองลงมาก็คือขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต

และสามก็คือขับรถขณะเสพยาเสพติด

นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
แม้ว่าสถิติปีนี้การเกิดอุบัติเหตุจะลดน้อยลง
แต่นายกบอกว่าตัวนายกเองยังไม่สบายใจนะ
หวังว่าหลังจากนี้จะสามารถลดตัวเลขลงได้อีก
ก็คือนายกพูดถึงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึง
แล้วนายกพูดถึงเรื่องของการที่เราเรียกกันว่า
วันอันตรายเจ็ดวันอันตรายด้วยคุณ
นายกบอกว่า มันฟังแล้วดูหดหู่อะมันดูไม่ค่อยดี

นายกเขาเสนอมาว่าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนชื่อเป็น
วันแห่งเทศกาลความสุขได้ไหม
อันนี้นายกบอกนะคุณผู้ชมที่ฟังข่าวอยู่ตอนนี้
คิดเห็นยังไงว่าจากเจ็ดวันอันตราย
เราควรเปลี่ยนชื่อเป็นเจ็ดวันแห่งเทศกาลความสุขไหม
เพราะว่านายกบอกว่าอยากให้ทุกคนคิดถึงเรื่องความสุข

มันก็กระทบกับตัวคนใช้รถใช้ถนนเอง

แล้วนายกบอกว่าไม่อยากให้โทษกันไปมาเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์
อีกเรื่องหนึ่งที่นายกบอกคือบอกว่า
ให้แนวคิดเรื่องของการสร้างถนนเส้นทางใหม่

ในช่วงที่ถนนเส้นนั้นยังสร้างไม่เสร็จ
เพื่อเป็นการระบายการจราจร
ให้รถวิ่งได้สะดวกมากขึ้น

จะไม่ให้มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ริมถนน
เพราะอะไรสมมุติมีการขยายถนน
จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องของการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างอีก

กำลังก่อสร้างอยู่ถ้าทำได้ก็ขยายไปที่อื่นต่อไป